คุณผู้ชมลงไปที่สงขลาครับไปดูเหตุการณ์ที่เยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบหกปี
เขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งว่าจ้างไปทำร้ายแฟนนุ่มอืม
เป็นการล้างแค้นเพราะรู้มาว่าแฟนหนุ่มไปปันใจให้กับผู้หญิงคนอื่น
คือเหมือนไปติดพันธุ์ผู้หญิงอื่นแล้วไม่ยอมกลับห้องมาหาเขาอะ
เด็กคนนี้ก็เลยไปทำร้ายแฟนเขาสุดท้ายแฟนเขาตาย
ตัวเองก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหา แล้วไอ้ค่าจ้างเนี่ยพันเดียวเองนะ
คันเดียวคุณผู้ชมเอ่อยายของเด็กคนนี้บอกว่า
หลานฉันน่าจะถูก หลอกใช้อะ อืม
น่าจะเป็นเครื่องมือของของผู้หญิงคนนี้จริงแล้วหลานไม่น่าจะทำแบบนั้นนะ
อืมก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนสพหัดใหญ่คุมตัวในโอน
นายโอนเนี่ยอายุสิบหกปีนะเป็นเยาวชนอยู่นะฮะ
โดนจับคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะว่าไปทำร้ายร่างกาย
นายประสบฉิมคล้ายอายุสี่สิบสี่ปีจนตายครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าแมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยราชอุทิศสิบแปด
เทศบาลนครหาดใหญ่ที่สงขรานี่อันนี้ผู้ต้องหานะครับ
จากการสอบสวนในโอนเนี่ยก็สารภาพ
ผมได้ค่าจ้างพันหนึ่งจากผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปี
ชื่อว่านางอรัญญาทิพย์ทอง จ้างผมพันหนึ่งให้ไปทำร้ายแฟนเขา
ก็คือนายประสบเพราะต้องการจะสั่งสอนเพราะผู้หญิงคนนั้นเขาแค้นใจ
แฟนเขาเนี่ยแอบปันใจให้กับผู้หญิงคนอื่น กระทั่งแปดกุมภาพันธ์นะฮะ
นางอรัญญาผู้ว่าจ้างทะเลาะกับแฟนนุ่มอย่างรุนแรงที่หน้าแมนชั่น
หลังจากนั้นส่งสัญญาณให้ได้โอนซึ่งรออยู่แล้วนะอะจัดการ
ก็เลยเอาไม้ฟาดไปที่หัวเขาหนึ่งครั้งนะฮะนายประสบล้มลงไปนอนกับพื้น
มีเลือดออกมาทางปากจมูก แล้วก็จ้างต่อนะผู้หญิงคนนี้จ้างให้ค่ะ
รบพอเนี่ยช่วยหามแฟนเขาเนี่ยไปบนห้องพักไม่ส่งโรงพยาบาลนะ
อืมไปบนห้องก่อนแต่หลังจากนั้นนายประสบไม่ฟื้นครับ
อาการสาหัสถึงจะค่อยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือเหมือนจังหวะตอนแรกที่โดนตีเข้าไปเนี่ย

พอขึ้นห้องอ้วกเป็นเลือดเลยค่ะทีเนี้ย หนักกว่าเดิมครับ
ไหวแล้วไง อ่าหลังจากเกิดเหตุตัวแฟนสาวคือนางอรัญญายังทำทีไปแจ้งความกับตำรวจว่าแฟนหนุ่ม
ต่อมาในวันที่๙คุมภาพันธ์นะฮะ
นางอรัญญาพยายามใช้เชือกผูกคอตายคุณผู้ชมพอเครียดไงตัวเองกลายเป็นผู้ว่าจ้าง
แต่ว่าเคราะห์ดีมีคนเห็นไปช่วยทันก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเธอก็ไม่ตายนะครับ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยยายของนายโอนเนี่ยอายุห้าสิบห้าปีเนี่ย
ซึ่งทำงานรับจ้างอยู่ที่มาเลเซียเดินทางมาพบกับตำรวจสภหาดใหญ่
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับหลานเพราะว่าเชื่อว่าหลานทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะถูกหลอกใช้เพราะอยากได้เงินไปจ่ายค่าห้อง
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องยังค้างเขาพันหนึ่งเห็นคนมาจ้าง
ก็เลยตบปากรับคำไปทำให้เขาเพราะเงิน หนึ่งพัน บาทเอาไปจ่ายค่าห้อง
ยายเช่าให้หลานอยู่สองคนอยู่ด้วยกันเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ช่วงที่ยายนั้นไปทำงานที่มาเลเซียนะฮะพร้อมกับบอกว่าหลานชายเนี่ย
เรียนจบแค่ปห้าเองเพราะพ่อเขาทิ้งไปตั้งแต่แม่ของเด็กคนนี้
ตั้งคันได้สามเดือนก่อนที่แม่จะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก็
ให้ไม่มีทุนเรียนต่อจบแค่มห้าอ่าปห้านะครับที่ผ่านมาโอนเนี่ย
พยายามทำงานต่างทั้งร้านเกมร้านขายมือถือแลกกับเงินค่าจ้าง
ได้เท่าไหร่รู้ไหม ห้าสิบบาท นายจ้างให้แค่ห้าสิบบาท อืม
เพราะมีวุฒิแค่ปห้าก็ใช้จ่ายคือกินวันหนึ่งมันก็หมดแล้ว
ก็เลยไม่มีค่าห้องไปจ่ายเขาก็เลยไปรับงานนี้มา
ไปฟังเสียงยายของผู้ก่อเหตุนะฮะ ที่เราที่ดูแลเขาไม่ดี เราไม่มีทางเลือกคือเราต้องให้เขามาอยู่จุดนี้เพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากิน เขาเข้าไปอยู่กับเราไม่ได้คือเราไม่มีเงินที่จะทำพาสปอร์ตแล้วก็ไม่มีคนที่จะเซ็นให้เขา คนที่จะเซ็นให้เขาได้ก็คือพ่อพ่อบุญธรรมเขาพ่อบุญธรรมเขาที่ว่าเขาอยู่ในทะเบียนบ้านทุกวันเนี่ยคือว่านั่นคือพ่อบุญธรรม
แต่ว่าต้องต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเด็กเนี่ยถูกตำรวจสอบ
เขาสารภาพนะว่าเขาอยากได้เงินพันหนึ่ง
ก็เลยรับงานนี้ไปก็แล้วก็ทำอย่างนั้นจริงนะฮะ
ขณะที่นางยุพินปิ่นคำอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่เช่าอยู่ห้องใกล้กันกับผู้ต้องหาเอง
ก็บอกว่าตนเองช่วยยายเลี้ยงโอนมาตั้งแต่เด็กเลย
โอนจะเป็นคนซื่อซื่อหัวอ่อนแต่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคน

ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยพอรู้ว่าไปตีหัวคนจนตาย
ตกใจมากอืมพอด้วยความซื่อของเขาไงก็

เขาทำงานได้ห้าสิบบาทนี่พันหนึ่งอะ แป๊บเดียวก็ได้พันหนึ่งแล้วไง
ไปฟังเสียงของเพื่อนบ้านนะฮะ
น้องโอนเหรอ ครับ แบบหัวอ่อน ครับ จริงๆแล้วเขาเป็นคนจะ
จิตใจดีอยู่ใช้ง่าย ใช้ง่าย อืม เคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้านหรือว่าอะไรบ้าง
ไม่มี เพียงแต่เวลามันดื้อเราจะด่า เห็นตั้งแต่ตอนเล็กๆ

เล็กๆเลย ก็มาอยู่ตรงนี้กันมาเรียนหนังสือ ที่ใหญ่โรงเรียนพัฒนะ ก็ครอบครัวเขาก็แม่เขาตายตั้งแต่เล็กๆอะ ยายก็เลี้ยงพ่อก็ไม่รู้คนที่ไหน
เดี๋ยวเธอจะคิดทำร้ายร่างกายหรือว่าฆ่าตัวตายอีกนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็
ถูกออกหมายจับในข้อหาผู้ใช้ให้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาถ้าเกิดอาการนี้ขึ้น
ก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ฐานะเป็นผู้จ้างหวานนะครับ